โดยคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ

เดินทางเข้าสู่วันที่ห้าของการแข่งขันแล้วนะครับ
ก่อนจะไปดูไฮไลท์การแข่งขันวันนี้

สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสงขา
หากมองออกไปก็จะเห็นเกาะหนูเกาะแมว

ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
บรรดานักกีฬาที่ว่างเว้นจากการแข่งขัน
ก็จะมาเดินเล่นกินลมชมวิวนะครับ
ซึ่งถ้าไม่มาณที่แห่งนี้ก็เหมือนกับว่า
มาไม่ถึงจังหวัดสงขานั่นเองนะครับ
ส่วนการแข่งขันวันนี้มีการชิงชัยทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญทองครับ
แบดมินตันประเภททีมชายรอบชิงชนะเลิศ
ที่ยิมเนเซียมสนามจิตรานครหาดใหญ่ครับ
เดี่ยวมือสองตะวันปัณวิทย์ทองน่วม
หวานใจของน้องเมรัชนกอินทนนท์
ลงแข่งขันในนามจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
พบกับตะวันหวนสุริยาของนครราชศรีมา
ผลปรากฏว่าปัณวิทย์ในชุดสีเหลืองใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่า

ก่อนที่อายุทยาจะเอาชนะไปสามต่อสองคู่

ขณะที่ประเภททีมหญิงรอบชิงกรุงเทพมหานคร

เดี่ยวมือหนึ่งมนัสนันเลิศหัทธสินชุดสีเทา

เอาชนะสุภาพิษศิลป์ประกอบของนนทบุรีไปได้สองเซตรวด
แต่สุดท้ายเป็นนนทบุรีที่ไล่แซง

ไปดูที่ยกน้ำหนักหญิงรุ่นเกินหกสิบสามกิโลกรัม

ที่หอประชุมหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
รัตนวันวามะลุนจากชลบุรี
ยกท่าสแนสได้ เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
และคินแอนเจิก หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม
ทำน้ำหนักรวมได้ สองร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัม

เหรียญเงินเป็นของนครศรีธรรมราช
และเหรียญทองแดงจากกรุงเทพมหานคร
ปิดท้ายที่สีสันขอบสนามการแข่งขันวอเล็กบอลในร่ม

เมื่อทีมสงขาเจ้าภาพลงแข่งขันทั้งที
แฟนๆเจ้าถิ่นก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาให้กำลังใจครับ
แต่ที่สะดุดตาเห็นจะเป็นน้องนักศึกษาคนนี้แหละครับ
ที่โชว์ลีลาแดนซ์แบบไม่ห่วงสวย
เมื่อทีมสงขลาทำแต้มได้
ส่วนเจ้าหนูคนนี้ก็ไม่ธรรมดา

แต่ลีลานั้นพลิ้วไหวจริงๆครับ
สำหรับสงขาเกมยังเหลืออีกหลายชนิดกีฬานะครับ

โดยไฮไลท์ของวันพรุ่งนี้อยู่ที่วิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรนะครับ
รวมแล้วมีการชิงชัยทั้งสิ้น แปดสิบสอง เหรียญทองครับ
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดสงขลาครับ